ไปดูแฟนทะเลาะกันผู้ชายทะเลาะกับผู้หญิง
ผู้ชายลงไม้ลงมือถึงขั้นยังไงรู้ไหมฮะ

แฟนสาวล้มล้มปั๊บทั้งเตะทั้งต่อย

นี่นี่นี่ไม่ใช่นะนี่ไม่ใช่แค่นี้

เอาอีกนะเนี่ย ตลอดเนี่ยคือไม่ดูนี่คือ
แล้วมาคุยผมได้อะไรอะพี่คุยกับนี่เขาเลย บอกไปเลยเมื่อกี้นี่นี่ไป
บอกไปอะไร เอาก็แล้วแต่พี่ดิไม่ใช่ชีวิตผมไม่ใช่เมียผม

เล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าตอนที่คุณวรพรดูคลิปอยู่
คุณวรพรโอ๊ยออกมาเลย
คือมันเห็นแล้วมันก็ทนดูไม่ได้นะคะ
นี่แหละฮะ ขี่มอเตอร์ไซค์ชนก่อนนะนี่ชนเสร็จปั๊บ
ปั๊บไปกระชากตัวขึ้นมานะฮะ

ผมขอไม่พูดถึงพฤติการอีกก็แล้วกันเพราะมันรุนแรง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงตีสองที่ผ่านมานะครับ
ใกล้กับปั๊มคาวเทคริมถนนพานทองบ้านเก่าที่ชนบุรีครับ
นายนิคมนินศักดิ์อายุยี่สิบแปดปี
คนที่เห็นเหตุการณ์และถ่ายคลิปเอาไว้
เขาบอกเขาทำรถอยู่ใกล้นี่แหละนะฮะ
ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันพอออกมาดูก็จะเข้าไปห้าม

ขนาดมีคนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมานะ
ผู้ก่อเหตุจะตะโกนให้ของลับเขาด้วยนะครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บนะครับเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเก้าปีนะฮะ
เธอมีบาดแผลถลอกแล้วก็ฟกช้ำตามร่างกาย
เจ้าหน้าที่สอบถามเธอก็ยังให้การวกวนวกวนอยู่นะฮะ
แล้วก็ไม่ค่อยตอบคำถามอะไรพูดเพียงว่าทะเลาะกับแฟน
เพราะว่าความหึงหวงกันในอดีต
ทีมกู้ภัยก็ช่วยประถมพยาบาลแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ
คุณผู้ชมฮะเธอยังพอเล่าไหวให้เธอเล่าหน่อย
แล้วแล้วเหตุการณ์ตามคลิปนี่คืออะไรอะครับ ก่อนหน้านี้ได้มีทะเลาะอะไรกันมาไหมอะ ไม่ได้ทะเลาะแต่เขาคิดว่าหนูมีคนอื่น ไม่ได้มีอะไรแค่ไปกินแบบไป ไปไปกับเพื่อน
พี่กู้ภัยสว่างอุทยานพานทองเนี่ยเขามาเล่าแบบนี้บอกว่า
เนี่ยฮะพาฝ่ายหญิงไปส่งที่โรงพยาบาลพานทองนะ
คือผู้บาดเจ็บก็ตรวจร่างกายกับแพทย์อยู่
ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้คุณพระราพรคุณผู้ชมฮะ
จากนั้นญาติก็มารับกลับไปแล้วฝ่ายหญิงบอกว่ายังไงรู้ไหม
แล้วหนูก็จะไม่แจ้งความฝ่ายชายเขานะ
ก็คิดดีแล้วกันนะครับ
เพราะว่าแต่ละคนก็มีอดีตจะไปทะเลาะกันเรื่องในอดีต
แล้วอย่างนี้มันจะอยู่ต่อไปกันได้ไหมนะฮะ
เป็นเรื่องของการใช้ความรุนแรงด้วยนะคะ ครับ